ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะในโลกโซเชียลแชร์คลิปนี้กันอยู่นะคะ
เป็นเหตุการณ์ระหว่างรถบรรทุกกับรถแท็กซี่เหมือนกับเขาขับปาดกันไปปาดกันมา
แต่สุดท้ายมันมีจังหวะที่รถแท็กซี่นำหน้าอยู่อะค่ะเหมือนกับรถแท็กซี่ตั้งใจเบรกกระทันหัน
เพื่อให้รถบรรทุกชนท้ายจะชนหรือไม่ชนลองดูเหตุการณ์กันค่ะ
ก็นี่แหละค่ะมันก็เป็นเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนน่ะนะคะ
ถ้าเราเป็นรถคันอื่นที่ขับมาร่วมทางก็คงตกใจ ครับ
บีบแตรดังขับเร็ว ก่อนหน้านี้มันมีจังหวะปาดกันไปปาดกันมาด้วย

ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ถ้าเกิดเอาไม่อยู่ความเสียหายจะเกิดขึ้นกับเจ้าของรถและคนขับนะ
มันจะขาดรายได้มันจะเสียเวลาอย่าทำแบบนี้อีก
คราวหน้าอาจจะไม่โชคดีแบบนี้นะ
คือทางรถแท็กซี่เป็นแท็กซี่เขียวเหลืองน่าจะเป็นแท็กซี่ส่วน บุคคล นะคะ อืมเดี๋ยว
ส่วนคันที่ตามหลังมาก็เป็นรถบรรทุก
คลิปนี้แชร์ออกไปในโลกออนไลน์คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะ
ก็เหมือนกับเขา ท้าทายให้จอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมาสิ จ๊ะ
คนที่เห็นคลิปนี้บอกโอ้โหถ้าจอดแล้วมันจะยังไงเนี่ย นั่นสิครับ

จอดแล้วมันต้องเจ็บกันแน่เลยเนี่ย
สุดท้ายเจ้าของคลิปไม่ได้บอกไม่ได้เฉลยค่ะ
ว่าเหตุการณ์นี้มันจบลงยังไง
จากการตรวจสอบทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม
สุดท้ายแล้วมีการแจ่งความลงบันทึกประจำวันอะไรเอาไว้ไหม
ก็ยังไม่มีนะคะยังไม่มีอะไร
คลิปมันก็เนี่ยจบลงแค่นี้ไม่รู้ว่าปลายทางมันจะยังไงต่อ
ก็เอามาเตือนกันอย่าหัวร้อนบนท้องถนนนะคะ